ขยับต่อไปที่หนึ่ง จังหวัดราชบุรี
ท่าเรือวัดพญาไม้ในพื้นที่ของเทศบาลราชบุรี
เดิมทีคุณตาโกมลคุณตาโกมลแกขับเรือข้ามฟากฮะ
ขับเรือข้าม ฟากแล้วช่วงหลัง สะพานมันเยอะ Music ที่เป็น
เขาก็ไม่ต้องข้ามเรือแล้วแล้วทำไงอะ
ทุกวันนี้อาชีพแทบจะไม่มีแล้วพลิกผันชีวิตตัวเอง
จากขับเรือข้ามฝากซึ่งนับวันลูกค้าน้อยลงไปทุกที
เปลี่ยนมาเป็นลอยอังคาร รับจ้างขับเรือให้กับลูกค้า
พาญาติไปเจอกันครั้งสุดท้ายลอยอังคาร
โปรยอัฐิในแม่น้ำตอนนี้เนี่ยดีมาก
ดีมากคือแปลว่าอะไรฮะ คนตายเยอะ คนตายเยอะ คนตายเยอะ
แล้วก็มีลูกค้ามามากมายไก่กองเหลือเกิน
ทุกวันนี้แต่ละเดือนแต่ละเดือนหลักหมื่นสองหมื่น

ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะแต่นี่คืออาชีพที่จำใจ
จะต้องพลิกผันชีวิตตัวเองจากเรือข้ามฝาก
กลายเป็นขับเรือให้กับญาติเนี่ยเอาอัฐิไปโรยอังคารนะฮะ

อ่าปรับไวเปลี่ยนไวรอดไวนะคะ
สองที่เต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยนะคะแต่